และสำหรับการเดินทางในช่วงนี้
น่าจะลำบากมากยิ่งขึ้นนะคะ
เพราะว่ามีการเตือนเกี่ยวกับพายุฤดูร้อนออกมา
และตอนนี้หลายพื้นที่ฝนก็เริ่มตกแล้วนะคะคุณสืบสกุล
ใช่ครับเพราะว่าเตือนกันฉบับที่สิบเจ็ดแล้วนะฮะ
สวัสดีคุณสุพัสลาสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ

ก็รับเตือนเรื่องของสภาพอากาศกัน

แล้วก็วันที่ สิบเจ็ด เมษายนนี้กรมอุตุนิยมวิทยาก็รายงานออกมานะครับ
แจ้งเตือนออกมาว่าภาคเหนือจะได้รับผลกระทบ
จากเพื่อพายุฤดูร้อนอย่างหนักเหมือนกันนะครับ
ดังนั้นเราติดตามเรื่องของผลกระทบจากพายุฤดูร้อนกันต่อเลยนะครับ
ถล่มในหลายพื้นที่ในช่วงนี้ก็สร้างความเดือดร้อนแก่ประชาชนอย่างมาก
โดยที่จังหวัดทางภาคเหนือและภาคอีสานได้รับผลกระทบอย่างหนัก
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่คือที่เชียงรายนะครับ
พายุพัดกระหน่ำในหลายพื้นที่
โดยเฉพาะที่อำเภอแม่สายส่งผลให้มีต้นไม้หักโค้น
ขวางทางเข้าออกบริเวณแหล่งท่องเที่ยวหนองบัวหลวงนะครับ
ทำให้ชาวบ้านต้องช่วยกันเคลียร์พื้นที่ฮะ
ส่วนที่อำเภอแม่สวยนอกจากจะมีฝนตกหนักแล้ว
ก็ยังมีลูกเห็บขนาดเล็กตกลงบนถนนสายเวียงป่าเป้าแม่
เชียงรายหลายจุดทำให้รถที่สัญจรในเส้นทางนี้นะครับต้องพากันหยุดรถเพื่อรอจนกว่าลูกเห็บนั้นจะหยุดตก
ซึ่งต้องรอนานไปกว่าครึ่งชั่วโมงนะครับจึงสามารถที่จะสัญจรไปมาได้ตามปกติ
แต่ยังคงมีฝนโปรยปลายอย่างต่อเนื่อง ด้านของเจ้าหน้าที่ก็แจ้งเตือนให้ประชาชนนั้นระมัดระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อน
โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่หรือว่าตามป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง
รวมทั้งระมัดระวังอันตรายจากฟ้าผ่าด้วยนะครับ
ส่วนที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับที่อำเภอแม่บริมเกิดพายุพัดรุนแรงในหลายตำบลก็สร้างความเสียหายแก่บ้านเรือนประชาชนแล้วก็ต้นไม้เนี่ยหักโค่นนะครับโดยเฉพาะที่ตำบลแม่แรมแม่บริมและก็แม่สามีต้นไม้ใหญ่หักโค่นทับรถยนต์เสียหายส่วนบ้านเรือนพังหลายสิบหลังนะครับ
ล่าสุดนะครับกำลังทหารนำโดยกองพันพัฒนาที่สามได้ลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยอย่างเร่งด่วนแล้วครับส่วนเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองจะเร่งให้ความช่วยเหลือในด้านอื่นๆต่อไปครับ
ส่วนที่ภาคอีสานนะครับที่บุรีรัมย์มีพื้นที่ ห้า อำเภอได้รับผลกระทบจากพายุฝนพัดกระหน่ำและก็ลมกระโชกแรง ก็ประกอบด้วยที่อำเภอลำปลายมาศห้วยราช คูเมือง นางรอง และก็โนนดินแดงครับ
จากการสำรวจเบื้องต้นก็พบบ้านเรือนโรงเรียนและก็ยุ้งข้าวถูกพายุพัดพังเสียหายรวมกว่า หนึ่งร้อย หลัง
ทั้งยังมีชาวบ้านเนี่ยถูกฟ้าผ่าอีกตั้งแปดคนนะฮะ ในพื้นที่ของอำเภอโนนดินแดง และก็อำเภอคูเมืองนะครับ
ซึ่งในจำนวนนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตไปหนึ่งคน ส่วนอีกเจ็ดคนที่ถูกฟ้าผ่านั้นยังนอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลหมอต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ
ด้านของกำลังพลจากมณฑลฐานบกที่ ยี่สิบหก ค่ายสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก และก็เหล่ากาชาดได้ลงพื้นที่
สำรวจตรวจสอบความเสียหายพร้อมกับช่วยเหลือซ่อมแซมบ้านที่พังเสียหายและก็มอบถุงยางชีพเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนแก่ผู้ประสบภัยครับ
ขณะที่ผู้ประสบภัยเองบอกว่าเคยเกิดพายุพัดถล่มในหมู่บ้านมาแล้ว สาม ครั้ง แต่ครั้งนี้ถือว่ารุนแรงมากที่สุดเท่าที่เคยเจอมานะครับ
พร้อมขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่เร่งให้ความช่วยเหลือได้ทันท่วงทีครับ ไม่ต่างจากพื้นที่ที่เกาะหลีเป๊ะนะครับ
อำเภอเมืองจังหวัดสตูลหลังฝนตกหนักพายุลมแรงทำให้ต้นไม้นั้นล้มทับอาคารห้องประชุม
เพราะดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บอีกทั้งยังมีไฟฟ้าดับบางแห่งด้วยครับ
นอกจากนี้ยังมีรีสอร์ทอีกหลายแห่งที่กระเบื้องมุงหลังคาเสียหาย ซึ่งกำลังทหารต่อสู้อากาศยานและก็รักษาฝั่ง สี่เก้าหนึ่ง
พร้อมด้วยอาสารักษาดินแดนนะครับได้เร่งซ่อมแซมให้กลับเข้าสู่สภาวะปกติแล้วนะครับ